แต่ก็พูดถึงวันเด็กแห่งชาติแล้วไม่พูดถึงที่นี่ไม่ได้เลยจริง
เป็นกิมมิกสำคัญธรรมเนียบรัฐบาล การไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
ตั้งแต่เช้าคึกคักมากผู้ปกครองพาลูกหลานไปเข้าร่วมกิจกรรม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ค่ะก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง
มีบูธแจกของรางวัลมีการถ่ายรูปกับรูปปั้นต่าง
ที่ด้านหน้าตึกสันติมัยตรีนะคะ
ด้านหน้าเนี่ยค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านมาเองเลย
เปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้
ขอให้เยาวชนไทยเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ
รู้จักคำว่าพลเมืองดี
กติกาหรือกฎหมายบ้านเมือง

ภูมิใจที่มีประวัติศาสตร์ชาติไทยเกี่ยวกับชาติ

และอวยพรให้เด็กประสบความสำเร็จ
อย่างที่ปรารถนาสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็ง
เติบโตเป็นพลเมืองดีนะคะ
กิจกรรมที่ขาดไม่ได้อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมก็คือ
นั่งเก้าอี้นายกนี่ค่ะ
ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี
เด็กก็เข้าไปนั่งเก้าอี้ทำงานในตึกไทยคู่ฟ้านะคะ
น้องกุ๊บกิ๊บค่ะเด็กหญิงโชติกามั่งมีอายุเก้าขวบ
เป็นเด็กคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
น้องบอกว่าดีใจมากนะคะอยากเจอลุงตู่

แล้วก็ถามถึงคำขวัญวันเด็ก
ถามถึงคำขวัญของนายกรัฐมนตรี
ถามถึงคำขวัญของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นักข่าวก็ช่างถามเนอะน้องคิงเนาะ
ถามถึงความรู้สึกของคำขวัญของทั้งสองท่านนี้

แต่ต้องบอกว่าน้องกุ๊บกิ๊บฉลาดตอบมาก

รู้หน้าที่มี

สู้สู้อย่าถอยค่อยค่อยสร้างกำลังใจ ชอบทั้งสองคนเลยค่ะ อันไหนเล่าไหนมันจำง่ายกว่ากัน ของ
ลุงตู่ค่ะจำง่ายกว่าใช่ไหมท่านนายกรัฐมนตรีจำง่ายกว่าเพราะว่ามันเล็กกว่าลุงตู่สู้ๆนะคะอย่าถอยนะคะ
โอ้โหลุงตู่ฟังอย่างนี้คงยิ้มเนอะ

ส่วนบรรยากาศที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพหานครแห่งที่

ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ

มีถุงปันรอยยิ้มเคลื่อนที่ไปมอบ
ให้เป็นของขวัญกับเด็กในพื้นที่ชุมชนแออัดด้วยนะคะ